พื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเซานั้นส่วนใหญ่เป็นดินกร่อยครับ
ทำให้มะม่วงที่ปลูกนั้นรสชาติดีเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็เป็นมะม่วงท้องถิ่นของพื้นที่นี้

บอกว่าอร่อยจนต้องขายตึกแล้วก็ไปซื้อทาน
ตอนนี้โด่งดังครับขายดีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
หน้าตาจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
มะม่วงขายตึกสีเหลืองอาราม
มะม่วงน้ำดอกไม้สีเหลืองทองลูกโต
และมะม่วง อาร์ ทู อี ทู หรือมะม่วงแอปเปิ้ล
ปลูกผสมผสานเต็มพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ไร่
ของสวนเพชรสำโรงตำบลหัวสำโรง
อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เจ้าของสวนเพชรสำโรงการันตีว่า
มะม่วงฉะเชิงเซามีรสชาติดีเป็นเอกลักษณ์
เพราะได้สารอาหารที่ดีจากดินสามน้ำ
ดินของเราเนี่ยมันเป็นดินใกล้ใกล้แม่น้ำ
มันมีมีดินโคลนตามธรรมชาติ
มีดินน้ำก่อยน้ำจืด น้ำเค็มอะไรอย่างเงี้ยสามน้ำอะฮะ แล้วดิน วิเคราะห์แล้วว่า
ดินแต่ตัวตัว ธาตุอาหารตัวท้ายมันสูงก็ทำให้รสชาติ ดี
แล้วก็เรามาปรับใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน
เพิ่มรสชาติให้ดีขึ้นดียิ่งขึ้นครับ

แต่ว่าเราทำก็คือเราตัดแต่งกิ่ง

สมมติว่าเราเก็บผลผลิตในปีนี้เสร็จ
เรารีบตัดแต่งกิ่งใส่ปุ๋ย
เพื่อเตรียมต้นทำให้แตกใบอ่อน
พอแตกใบอ่อนไปเสร็จเราก็ราดสารแพคโคบีซาโซน

ครับ แล้วก็หลังจากนั้

ถ้าเป็นมะม่วงขายตึกอย่างเงี้ยมะม่วงเบาประเภทนี้ก็
ประมาณสี่สิบห้าวันก็ดึงดอกได้เลย
ส่วนเพชรสำรองปลูกมะม่วงหลากหลายสายพันธุ
เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านราคา
ได้ผลผลิตทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตันต่อปี
สร้างรายได้กว่า เจ็ด ล้านบาท
ผลผลิตส่วนใหญ่จะขายในประเทศร้อยละ
ส่งออกร้อยละสี่สิบโดยมีตลาดหลักเป็น
จีน ญี่ปุ่น ยุโรป และเวียดนาม
ส่วนแนวโน้มในอนาคตชาวสวนมองว่า
มะม่วงขายตึกจะเป็นที่ต้องการของตลาด
เพราะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว

ก็คือสามารถทานได้ทั้งดิบและสุกค่ะ

ก็คืออมเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มันค่ะ

รสชาติก็จะหวานแล้วก็เนื้อละเอียดคล้าย

ปัจจุบันชาวสวนหันมาปลูกมะม่วงขายตึก

เพราะให้ผลผลิตดีปีละสามครั้ง
กำไรอยู่ที่ไร่ละ สี่หมื่น บาทต่อปี

มันค่อนข้างจะตอบสนองได้ดี

ผมว่าเป็นมะม่วงที่มีอนาคต

ต่อไปในในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย

เทคนิคการปลูกมะม่วงให้ประสบความสำเร็จ

สอดคล้องกับความต้องการของตลาด

ปุ๋ยและสารเคมีให้เหมาะสม

ก็จะทำให้มีตลาดที่กว้างขึ้น